ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องของขนมจีบมรณะกันหน่อยนะฮะ
วันนี้ผู้เสียชีวิตได้มีพิธีการชาปนกิจไปเรียบร้อย
แต่ว่าญาติยังคงคาใจว่าทำไมแม่ค้าเร่ไม่มาร่วมงาน
ส่วนผลการตรวจสารปนเปื้อนในขนมจีบอีกหนึ่งสัปดาห์จะรู้ผลนะครับ
วันนี้บรรยากาศที่วัดหนองปลือจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ก็มีพิธีชาปนกิจศพนางธนูอายุหกสิบหกปีนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ท้องเสียอย่างหนักนะ
ก็บอกว่าเนื่องจากว่าอาหารเป็นพิษ
หลังจากกินขนมจีบที่ซื้อมาจากแม่ค้าเร่ไปตั้งแต่เจ็ดพฤษภาคม
ซึ่งวันนี้ก็ยังคงมีแต่ความโศกเศร้าแหละครับ
แล้วก็ญาติญาติยังคงกังขาอยู่นะฮะ
ในส่วนของลูกสาวของผู้เสียชีวิต
เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วในการจะเผาศพ
แต่ว่าก็ยังไร้วิแววของครอบครัวของแม่ค้าขนมจีบนะฮะ
ที่จะติดต่อเข้ามาแสดงความเสียใจ
หรือว่าจะมาร่วมงานก็ยังเงียบหายไป
ส่วนทางด้านของนางสาวอรุณีก็ยอมรับนะครับ
ว่าเสียใจนะเสียความรู้สึกกับครอบครัว นะของแม่ค้าขายขนมจีบ
เพราะว่าจนถึงตอนนี้นอกจากจะไร้การติดต่อแล้ว

อีกทั้งยังคาใจว่าวันที่มาขอคำมาเนี่ยนะฮะวัน
ที่มาขอคำมาเนี่ย ทำไมถึงต้องมีการกลับทูบนะฮะอีกหนึ่งเรื่องที่ที่คาใจก็คือว่า
ไปรับมาหรือว่าทำขนมจีบแล้วมันค้างเก่าเอามาขายกันแน่นะฮะ
อีกเรื่องก็คือว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าวันที่เขามาขอขมา
ทำไมต้องเอาทูบเนี่ยปักหัวแล้วก็ปักลงไปในกระถางหน้าโรงศพด้วย
เพราะว่าตามความเชื่อของคนเท่าคนแก่
เขาบอกว่าทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการจองจำวิญญาณของคนตาย
เพื่อไม่ให้ไปไหนแล้วก็ไม่ให้ไปอาฆาตอะไรแบบนี้นะครับ
ซึ่งลูกสาวบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังคงคาใจ
แล้วก็ไม่ปรักปรำว่านางสาวมิ้นเองเป็นคนผิดทำให้แม่เขาตาย
ก็เลยอยากจะให้ตัวของแม่ค้าหรือว่านางสาวมิ้นมาปรากฏตัว
แล้วก็มาหามรือกันถึงเรื่องของขนมจีบที่รับมาเอามาจากใครกันแน่

เรายังไม่ได้ปรักปรำเรารู้อยู่ว่าเขาพูดตั้งแต่แรกว่าเขารับมา

แต่เราก็อยากให้เออพูดความจริงมาว่าตัวเองรับมาจากไหนล่ะ
เราก็ยังไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนฆ่าแม่ฆ่าพ่อฉันหน้าอะไร
ที่ยังสงสัยก็คือคาใจแคลงใจอยู่มากคือการปักทูบ
เพราะว่ามันคนเท่าคนแก่เพราะว่ามันเป็นการสะกดวิญญาณ
แล้วแม่เราจะขึ้นจะเผาวันนี้แล้วอะ
แล้วคือเราไม่ได้โกรธแค้นอะไรกันมาก่อนทำไมต้องมาทำแบบนี้
ติดต่อไม่ได้แล้วก็ไม่คิดจะมาหาเราเลยเหรอ
เพราะเราลำพังเราติดต่อหาเขาคงไม่ได้อยู่แล้วเราก็ไม่รู้จักกัน
ตอนนี้คุณพ่อปลอดภัยแล้วหมอให้ออกมาแล้วแต่ก็ยังต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าเชื้อยังไม่หมดนั่งคุยกับป้าให้เขาสบายใจสักพัก
ก็คือไม่พร้อมจริง ๆแล้วก็ยัง ไม่พร้อม

เชื้ออ่อนค่ะยังต้องรับยาอยู่
เรายังไม่ได้ปรักปรำเรารู้อยู่ว่าเขาพูดตั้งแต่แรกว่าเขารับมา
ทีนี้มีข้อมูลจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเซาบอกว่าตอนนี้เก็บตัวอย่างนะฮะ
ขนมจีบบ้านของคนที่ทำส่งให้กับนางสาวมิ้นแล้วตามตามคำบอกของนางสาวมิ้นแล้วนะฮะ
แล้วก็มีการประสานกันกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการเบื้องต้นว่าขนมจีบเนี่ยมันมีส่วนผสมของไส้หมู
แต่บ้านของคนทำเนี่ยเขาเป็นมุสลิม คงไม่เอาหมูมาทำเป็นไส้มาส่งขายแน่นอน แล้วผู้ผลิตเขายืนยันว่าเขาขายให้แม่ค้าเร่เนี่ยหกพฤษภาคม
ส่วนวันที่เจ็ดกับแปดเนี่ยหยุดทำเพราะไม่สบายนะส่วนสารเจือปนในขนมจีบต้องรอผลจากห้องแลบในการพิสูจน์ยืนยันอีกครั้งหนึ่งประมาณหนึ่งสัปดาห์
ถึงจะรู้ว่ามีสารปนเปื้อนหรือเปล่านะครับ อืมเรื่องนี้ก็ต้องรอพิสูจน์กันต่อไปเพราะว่าจริงๆก็เสียใจกันทุกฝ่ายเนาะ
เพราะว่าไม่มีใครตั้งใจว่าอยากจะให้มันเกิดนะคะ